สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมวลซืนโฮแซลกันนะครับ
ค่ำคืนนี้ครับ คืนนี้ไทยรัฐนิวโชว์ครับจำลองบรรยากาศร้านอาหารอีสานครับ
ไทยรัฐทีวีแซ่บอีหลี มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นกับเมนูนี้ครับ
เมนูสุดแซ่บที่กำลังมาแรง นั่นก็คือซอยจุนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเมนูซอยจุช่วงที่ผ่านมา

เขาก็จะทำคอนเทนต์โชว์กินซอยจุ
ก็เลยทำให้อีกหลายคนอยากจะลิ้มลองเมนูนี้ครับ

ทำความรู้จักกับซอยจุให้มากขึ้นครับ
คำว่าซอยจุครับเป็นภาษาอีสานนะครับ

ซอยแปลว่าหั่น จุแปลว่าจิ้มครับ
ดังนั้นซอยจุคือเมนูอาหารจากภาคอีสาน
ที่นำเนื้อวัวและเครื่องในวัวดิบ
มาหั่นเป็นชิ้น ๆ แบบพอดีคำ

พร้อมกับผักสดกรอบๆครับ
คุณอีทโปงลางในฐานะลูกอีสาน

ของนักร้องนักแสดงล่าสุดครับ

มีเมนูซอยจุเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านด้วยนะครับ
คุณอีทเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของซอยจุครับ
ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินของชาวอีสานด้วยครับ
คือเราคนอีสานเราเวลาทำไร่ทำนาเสร็จก็

ก็จะมี เนื้อห้อยขายตามร้านต่าง
ตู้กระจกก็จะซื้อกันโซสองโลก็มาซอยหั่นกิน
หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยอะไรประมาณนี้ฮะ

คนกินก็กินคนคนไม่กินก็มี
แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ

แล้วก็เล่าว่าช่วงนี้ลูกค้านิยมสั่งเมนูซอยจุกันเยอะ

แต่ปกติแล้วการกินเนื้อวัวดิบชาวอีสาน

ส่วนใหญ่จะกินในโอกาสหรือว่างานสำคัญ
ที่มารวมตัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
ปกติคนอีสานมันกินแบบโดน มาอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะมีความเป็นโซเชียลนี่แหละ

สำคัญก็จะมีการล้มวัวกันชาวบ้านก็จะมาช่วยกัน

ด้านอาจารยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ครับ
เชฟและอาจารย์สอนทำอาหารชื่อดังระดับประเทศ
มองว่าในอดีตการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
จะเลี้ยงในธรรมชาติแบบออร์แกนิคนะครับ
พูดง่ายๆไม่มีอันตรายจากสารเคมี
หรือว่าต้องเสี่ยงกับโรคระบาดโรคภัยเหมือนกับปัจจุบัน
ดังนั้นวัฒนธรรมการกินที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
ควรจะมีการปรับให้ปลอดภัยตามยุคสมัยนะครับ
และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมอาจารยิ่งศักดิ์เนี่ยนะครับ
ยังฝากเตือนไปถึงคนปรุงอาหารทั้งหลายครับ
พ่อครัวแม่ครัวให้มีจิตสำนึก
ในการคำนึงถึงความปลอดภัยความสะอาด

ในขณะที่บางคนอาจจะมีคำถามในใจนะครับ
แย้งมาว่าอ้าวแล้วทำไมวัวต่างประเทศ

วัวที่โน่นที่ยุโรปกับวัวที่ญี่ปุ่น

เขาเลี้ยงยังไงเขามีเอกสารตรวจสอบ

สะอาดปลอดภัยไม่มีเชื้อโรคที่จะส่งต่อมาถึงเรา

ทำการชำแหละแพ็คอย่างสะอาด
ควบคุมอุณหภูมิจนกระทั่งมาถึงตัวเราเนี่ย

ฉันว่าหน้าที่ของเราคืออะไร

ที่ยังคงเป็นที่นิยมตามวัฒนธรรม

เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนเจ็บป่วยจากการปนเปื้อน
ทำอาหารให้คนกินเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณนะคะ
ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญจำไว้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับลงพื้นที่ไปสำรวจแผงขายเนื้อวัว
ของชาวมุสลิมครับที่ตลาดเก่ามีนบุรี

จะรับมาจากโรงเชือดที่มีมาตรฐานรับรองนะครับ

มีระบบการตรวจสอบคุณภาพก่อนชำแหละ

ครับ โคขุนก็คืออย่างที่บอกเนี่ยต้องตรวจโรค ถ่ายยา กินอาหารที่เขากำหนด
แล้วก็ยืนขุน ต้องสะอาด จะมาเป็นแผลเท้าเปื่อยปากเปื่อยอะไรไม่ได้
มันไม่ผ่านการขุน คือวัวเป็นโรคเอามายืนขุนไม่ได้อะ
ประมาณนั้นเสร็จแล้วก่อนจะเชือดอะก็ต้องขออนุญาตจากหมอปศุสัตว์ถูกไหม ผ่านเกณฑ์ไหม
ใช่ หมอเขาก็ต้องไปดูตามเท้าตามอะไรตาม ตาม โรงเชือดเชื่อฟาร์ม

เจ้าของร้านขายเนื้อวัวที่ตลาดเก่ามีนบุรีร้านนี้นะครับ
ยังแนะนำเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับการเลือกซื้อเนื้อวัว
ว่าควรจะต้องเลือกเนื้อที่สดใหม่ แล้วก็สังเกตจากสี
ดูจากความนิ่มของเนื้อวัว นอกจากนี้ก็ดูใบรับรองมาตรฐาน
ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยต้องติดแสดงให้เห็นเด่นชัดนะครับ
ที่สำคัญครับควรจะดูความสะอาดของร้าน
อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่ร้านเนี่ยได้นำมาใช้ด้วยครับ
สีแบบนี้สีชมพูแบบนี้สีแดงบางทีก็สีแดงบางทีก็สีชมพู
ถ้าเนื้อดำเนื้อแดงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของวัวด้วยเหมือนกัน
จะไม่ใช้ จะไม่ใช้เขียงไม้ ทุกเขียงจะต้องเป็นเขียงไฟเบอร์

เพราะว่าที่ไม้เนี่ยมันจะมีเชื้อรา มีเชื้อราแล้วก็ให้ล้างยังไงก็ล้างไม่เกลี้ยง
เขียงไฟเบอร์เนี่ยมันจะแพง แพงกว่าแล้วมีดก็ สึกเร็วกว่า
ถึงได้ต้องใช้มีดดีๆตะขอ จะไม่ใช่เหล็กเพราะแขวนเนื้อเนี่ยถ้าตะขอเหล็กปุ๊บสนิมมันก็จะอยู่ที่นี่
อยู่ในเนื้อถามว่ารู้เรื่องไหม ไม่รู้หรอก
ด้านนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนั้นแนะนำครับว่า
การกินเนื้อดิบอย่างเมนูซอยจุ แม้จะเป็นวัฒนธรรมการกินที่สะท้อนผ่านทางเมนูอาหาร
แต่ว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เราเองก็ควรจะต้องปรับตัวนะครับ เพื่อความปลอดภัยทางด้านสุขภาพครับ
กรมอนามัยยังย้ำเตือนด้วยนะครับว่าการกินเนื้อวัวดิบเนี่ยเสี่ยงต่อการได้รับพยาธิตัวตืดเข้าร่างกาย
พยาธิตัวตืดเนี่ยเป็นพยาธิที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับจะเป็นเส้นยาวๆแบบนั้นครับคุณผู้ชม
ตามลำตัวจะมีปล้อง หนึ่งตัวจะมีประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ปล้องนะครับ
แล้วแต่ละปล้องของเขาเนี่ยยังสามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้อีกด้วย แพร่พันธุ์ได้เร็วและได้มากครับ
วันละหนึ่งล้านตัว นี่คือข้อมูลที่เราจะต้องระมัดระวังครับ
แล้วนอกจากนี้ถ้าหากว่าเจ้าพญาติตัวตืดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนเรา
มันจะไปอยู่ที่บริเวณลำไส้แล้วกินสารอาหารในร่างกายของเรา
เลยทำให้อายุของพยาธิตัวตืดเนี่ยอยู่ได้นานถึง ยี่สิบห้า ปี และมีความยาวมากกว่า สิบ เมตรนะครับ
ถ้าหากว่ามีพยาธิตัวตืดในร่างกายมากๆจะทำให้เรานั้นมีลำไส้อุดตัน
นอกจากนี้ยังเสี่ยงเจอพยาธิตัวจี๊ดพยาธิเส้นได้พยาธิใบไม้ในตับด้วยนะครับ
ถ้าหากว่าเรากินอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามีอาการไม่สบายท้อง
ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียทางที่ดีควรรีบไปพบแพทย์
ว่าเรามีพญาติในร่างกายหรือไม่
ยังไม่หมดครับยังมีอีกครับนอกจากพยาธิแล้วความเสี่ยงต่อไปก็คือ
โรคแอนแทรกครับคุณผู้ชมแอนแทรกเนี่ยนะฮะ
มันจะแฝงมากับการกินเนื้อสุกดิบเหมือนกันครับ
และทำให้เราอาเจียนเป็นเลือดถ่ายท้องรุนแรงเสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือด
และหนักเข้าถึงขั้นเสี่ยงเสียชีวิต รวมถึงคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับ
เรายังมีความเสี่ยงจะเป็นโรคต่างๆได้อีกมากมายนะครับ
นี่คืออันตรายที่แฝงมากับอาหาร
คุณผู้ชมครับคำถามต่อไปก็คือว่าถ้าหากเราไปดูกันว่า
ภูมิภาคไหนพื้นที่ใดป่วยโรคพญาติมากที่สุด
ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าเราดูกันนะครับคุณผู้ชม
ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยพบผู้ป่วยโรคไข้หูดับจำนวนมาก
แล้วก็พบผู้ป่วยโรคพยาธิตัวตืดด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันกับในพื้นที่ภาคอีสาน รวมไปถึงในพื้นที่ภาคกลางด้วยครับคุณผู้ชม
ไข้หูดับนั้นจะเกิดจากความเสี่ยงหมูที่มีเชื้อแบคทีเรีย
ถ้าหากว่าใครกินอาหารแบบสุกดิบโดยเฉพาะเนื้อวัว
ในขณะที่โรคพญาติใบไม้ในตับเนี่ยนะฮะ
จะเกิดจากการที่เรานั้นกินปลาหรือว่ากินกุ้งแบบดิบๆ
ซึ่งส่วนใหญ่คนอีสานจำนวนไม่น้อยครับที่จะป่วยเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับ
ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะครับคุณผู้ชม
คำถามต่อไปคือว่าแล้วถ้าหากว่าเรากินเนื้อแล้วตามด้วยการกระดกเหล้าขาว
หรือการกินพืชผักสมุนไพรจำนวนมากๆเนี่ย
จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้หรือไม่
ลองฟังคำตอบจากรองอธิบดีกรมอนามัยครับ
ความเชื่อที่เรียกว่ากินเหล้าขาวแล้วฆ่าเชื้อโรคได้เนี่ย
อันนี้ไม่จริงนะครับความดีกรีของเหล้าขาวที่กินเข้าไปนะ
ยังไม่ได้เพียงพอที่จะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้
เวลารับประทานสมุนไพรที่มีประโยชน์เนี่ย
ก็จะสามารถสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคในร่างกายได้นะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าตัวของมันเนี่ยไปฆ่าเชื้อโรคโดยตรง อันนี้เข้าใจผิด
คุณผู้ชมครับเวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมาอย่าคิดว่าเป็นแค่เรื่องส่วนตัวของเรานะครับ
เพราะจริงแล้วมันกระทบไปถึงคนในครอบครัวคนที่เรารักครับ
เราต้องหยุดงานต้องเข้าโรงพยาบาลขาดโอกาสในการทำมาหากิน
ต้องหาเงินมารักษาพยาบาล เมื่อเข้าสู่ระบบการรักษาก็อาจจะเป็นภาระของงบประมาณของประเทศด้วยนะครับ
ทางที่ดีที่สุดครับควรดูแลสุขภาพเราให้ดีที่สุดจะดีกว่าหรือเปล่า
วัฒนธรรมการกินนั้นเข้าใจนะครับว่ามีการส่งต่อสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น อย่างเช่นเมนูซอยจุ
แต่จะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะกินอาหารที่ปลอดภัย ถูกสุขอนามัย และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย